คุณผู้ชมครับเรื่องของร่างทรงองค์เทพเนี่ยโอ้โหชักจะไปกันใหญ่แล้วนะฮะ
เพราะว่าในโลกโซเชียลเผยแพร่ออกมาเยอะ
ร่างทรงองค์ต่างเยอะมากนะครับ
รวมถึงมันไปเข้าข่ายเรื่องของหมินเบื้องสูง
คือคุณผู้ชมอย่าเพิ่งบ่นนะว่าเอ๊ะทำไมเรานำเสนอกันตลอดนำเสนอทุกวัน
เพราะว่าเรื่องนี้กลายมาเป็นประเด็นในสังคม
ใช่ครับแล้วเรื่องนี้ก็ต้องถูกตรวจสอบถูกเผยแพร่กันนะครับ
กรณีร่างทรงองค์เทพ ปรากฏว่าล่าสุดมีการโพสต์คลิปและภาพบรรยากาศ
พิธีไหว้ครูพ่อตาหินช้าง
โดยผู้โพสต์ระบุว่ามีกรมหลวงชุมพรประทับร่างของแท้แน่นอน

ที่บอกว่าเป็นพิธีไหว้ครูพร้อมระบุว่าท่านกรมหลวงชุมพรประทับร่างของแท้แน่นอน
แท็กงานไหว้ครูพ่อตาหินช้างนะครับแล้วก็แฮชแท็กความเชื่อส่วนบุคคล
เด็จเตี่ยนะครับโดยมีชาวบ้านจำนวนหนึ่งสวมชุดสีขาวเข้าร่วมพิธีด้วยความศรัทธาครับ
อกจากนี้ชายคนนี้ที่อ้างว่า

ก็ได้ร่วมงานอีกหลายพิธี
แต่เปลี่ยนมีการเปลี่ยนชุดนะ

แต่งตัวคล้ายกับกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์เช่นเดิม
แต่ว่าจะเปลี่ยนเครื่องแบบเป็นสีต่าง
เครื่องแบบชุดต่างตำแหน่งต่างมากมายนะครับ

ที่เป็นการแอบอ้างเต็มที่นะฮะ

ที่ชายคนนี้ทำพิธีไล่ผีให้กับผู้หญิงคนหนึ่ง
โดยใช้กระบี่กรีดไล่ไปตามร่างกายของผู้หญิง
ที่กำลังนอนร้องคลวนคลางด้วยความเจ็บปวดอีกด้วยครับ

อยากได้เงินเท่าไหร่ทำไม เออ

นั่นสิ นั่นสิ เออเพราะว่าในโลกโซเชียลเยอะจริง ๆ นะครับคุณผู้ชม ใครต้องไปตรวจสอบตรงนี้